ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

หน้า สนับสนุน

ด้วยสมอง ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล ชูวิทย์ ตีแส
กหน้า เอ่อทางทางเอกสารไปยื่นขอรับภาษี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้โปรยมาแล้วเรื่องรถหรู

เรื่องว่านำเข้าผิดกฎหมายบ้าง

มีการปลอมแปลงราคาจริงบ้าง
รวมถึงการนำเข้าจดประกอบต่างนานา
วันนี้คุณชุวิตจะมาชำแหละใช่ไหมคะ

เพราะว่าอะไรทราบไหมครับท่านผู้ชมครับ

เสร็จจบไปก็นิ่งไป
แล้วก็ก่อให้เกิดเหตุก่อน
พอมีเหตุเกิดขึ้นก็เอาอีกใช่

ข่าวว่าเอ๊ะ เรื่องของตำรวจมีการโยกย้ายกัน แล้วก็ทำไมถึง

เอาเป็นว่าการโยกย้ายตำรวจเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อย ตำแหน่ง
รองสารวัตรจนถึงรองผู้การท่านผู้ชม

มีอีกเหรอคะ อ๋ อ ก็เพราะว่ากันยาเกษียณไง อ่าอันนี้เขา เรียกว่าย้ายก่อนนะครับ
เอาละผมจะเส้นวงกลมให้ดู นี่คือการโยกย้ายตำรวจ
ค่ะ นะครับย้ายตำรวจนะครับเอาละสมมุติแล้วกันว่านะครับ
โดยจริงเนี่ยนะคุณมิ้นและท่านผู้ชมทราบไหมครับ
ว่าเราควรจะย้ายตำรวจอย่างไร แน่นอนครับ คนที่เป็น
ผบช คือระดับผู้บัญชาการ ถามว่าผู้บัญชาการเนี่ยย้ายได้ไหม ค่ะ อ่า
ไม่น่าย้ายไหมคะ ผู้บัญชาการย้ายไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะผู้บัญชาการเป็นการดูแลกองบัญชาการเช่นกองบัญชาการตำรวจนครบาน
กองบัญชาการตำรวจภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม กองบัญชาการตำรวจสันติบาล ค่ะ
อะไรต่างเหล่านี้ถามว่าระดับผู้บัญชาการเนี่ยย้ายได้ไหม
ยกตัวอย่างเช่นท่านพลตำรวจโทสานิต เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ไปเห็นคนนู้นคนนี้ลูกน้องคนนั้นย้ายได้ไหม
คือถ้ามันมีเหตุก็ค่อยย้ายไหมคะ?
คือจะให้เห็นว่าผู้บัญชาการเนี่ยจะต้องย้ายได้
ย้ายตำรวจถ้าย้ายเป็นระดับผู้บัญชาการย้ายไม่ได้เนี่ยจะทำงานได้ยังไง
เพราะผู้บัญชาการในระดับภาคเนี่ยหรือระดับผู้กองบัญชาการต่างเนี่ย
ผู้บัญชาการคือบุคคลสำคัญพูดง่ายว่าคนนี้เป็นระดับปฏิบัติการ
แต่การโยกย้ายที่ผ่านมาเนี่ยคนนี้ย้ายได้นิดหน่อย

นิดหน่อยนิดหน่อยก็คือแค่นี้

แค่นี้ในวงกลมเนี่ยย้ายไปเนี่ยนะครับระดับผู้บัญชาการได้แค่นี้
เอาละแล้วถ้าถามว่าระดับผบตรย้ายได้ไหม ท่าน ท่าน จักรทิพย์ได้ไหม ไม่เคย เห็น นะ

ซีอีโอย้ายใครไม่ได้ได้ยังไง
ถามว่าท่านผู้ชมครับลองลงส่งข้อความมานะครับ
ใน ไลน์ต่าง อยากรู้ว่าบริเวณนี้ใครเป็นคนย้าย
ผมตั้งคำถามอย่างนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพรวมของการโยกย้าย

ผมนะครับเคยเป็นรองกรรมาธิการเป็นประธานนะครับ
ของตำรวจที่สภาเมื่อปี สองพันห้าร้อย

จนปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะมีการปฏิรูปต่างๆ
ก็ยังมีปัญหาเรื่องการโยกย้ายตำรวจ
ถามว่ามีไหมมี
มีคนไหนผมยกตัวอย่างให้เลย

จะให้ดูว่าพันธุ์ตำรวจโทพันธุ์ตำรวจตรี
คนนี้พันตำรวจตีภัยวัน อายุวงสารวัตรกองกำกับการสาม
กองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่

คนนี้เป็นมือทำงานไล่ล่าเปรี้ยว
และก็แก๊งตามเข้าไปถึงพม่าอย่างที่เมื่อวานที่ผมบอก
แล้วก็ไปโดนจับกลุ่มนะครับโดนคุยกันเจรจากัน

แล้วก็เมื่อกันเมื่อวานี้นะครับ
คำสั่งออกมาย้ายไปอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
จากเดิมเนี่ยที่เป็นรองเป็นเป็นสารวัตรนะครับ กองกำกับการภาคสาม ภาคสี่นะครับกองกำกับการสาม
ดูแลพื้นที่อีสาน นะครับ ค่ะ
อุดร ขอนแก่น น้องคาย สกลดูแลพวกนี้

พอพอวันนี้เมื่อวานผมพูด

พูดว่าเนี่ยมีตำรวจถูกจงถูกจับไป ที่ขี้เห่ ล็กนั้นอย่างนี้ ใช

เพราะว่าคือมิ้นเห็นในดราม่าในเฟซบุ๊คกันอยู่

คนทำงานกลับโดนย้าย
คนที่ลงชื่อก็ไม่ได้ทำงาน

ดี สอง ถ้ามีเงินดีล่ะ ได้ย้ายไหม นะครับ ได้
สาม ถ้ามีผลงานดีก็แบบเจ๊เปรี้ยวเซ็นกันไปร่วมร้อยคน
อย่างนี้ต้องใช้ไหม ผมตั้งคำถามเพราะว่า
เป็นการดูแลเอาคนไม่รู้เรื่องถ้าระดับผู้บัญชาการย้ายไม่ได้
เอาคนไม่รู้เรื่องมาทำงานอยู่ไอ้นี่มาจากไหนไม่รู้โผล่ขึ้นมาเลย
เป็นนายเวรหรือเป็นอะไรต่างทำงานยังไง จะไปจับผู้ร้ายยังไง
จะไปจับยาเสพติดยังไงตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับสังคมโดยตรง
เพราะถ้าการโยกย้ายเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ตอบคำถามว่าย้ายไปเพราะอะไร
หนึ่งย้ายเพราะว่ามีนายดีนะครับตอนนี้เขาแนะกันแนะกันแหน
ถามว่าต้องหิ้วโจ๊กถ้าไม่หิ้วโจ๊ก ไม่ได้ตำแหน่งดี
คนธรรมดาสงสัยเอ๊ะโจ๊กคืออะไร นั่นสิคะ
แต่วงการตำรวจคุณมิ้นผมบอกว่าโจ๊ก ทุกคนรู้ฮะ ร้องตอบว่าหวานเจี๊ยบ
ทำไมคือใครครับทำไมถึงโยกย้ายตำรวจได้
และทำไมถึงไม่ได้ดูที่ผลงาน
ทำไมไม่ได้ดูถึงสิ่งต่างที่ตำรวจคนนี้ทำมา
แต่ในตำรวจคนนี้ที่บอกชื่อภัยวันเนี่ยพอมีเรื่อง
คุณมิ้นผมพูดสังคมพูดกลับมาอา

ตกลงย้ายไปอยู่ท่าช้างที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว

การโยกย้ายตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคุณมิ้น
อย่างที่ผมเขียนให้ดูแล้วครับไอ้ส่วนนั้นน่ะใครค่ะ
ถ้าระดับผู้บัญชาการย้ายไม่ได้
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็นิดหน่อย
แล้วถามว่าอำนาจตรงนี้จริงมันอยู่ที่ใคร

ครับตรงนี้เราเว้นวักไว้คุณมิ้นครับ

ผมคิดว่าพูดอีกมันก็คงยังเหมือนเดิม

ได้ค่ะงั้นฝากทิ้งท้ายคำถามไว้คุณผู้ชม

ช่วงหน้ากลับมาชำแหละเรื่องของรถหรูกันต่อ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดยใหม่นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย คุณผู้ชมคะข่าวเรื่องของรถหรูไม่ว่าจะที่โดนโจรกรรมมาจากอังกฤษก็ดี
เรื่องการนำเข้าแบบหนีภาษีก็ดีเราก็ติดตามกันมาเยอะ
แต่พูดก็พูดไม่ได้อยู่ในวงการนี้ก็ไม่รู้จริงว่าเขาทำกันยังไงคุณชูวิทย์

หรูมีคุณสมบัติสเปคยังไงถึงเรียกว่ารถหรู

ราคาแพงนะต้องยี่สิบล้านแล้วก็ความเร็วเนี่ยต้อง

เยอะกว่ารถทั่วไปที่ใช้บนถนน พวกรถแข่งอ่าอ่าอ่า ครับ
ทีนี้ผมจะพูดให้ท่านผู้ชมฟัง

ที่นั่งมีขนาดเล็กสองประตูสองที่นั่งนะครับมีสมรรถนะขับขี่ว่องวัย
บนถนน จะเป็นอันการปราดเปรียวน้ำหนักเบาเช่นอะไรครับ

อันนี้อยู่ในกลุ่ม

สมรรถภาพสูงแข่งขันได้สามารถวิ่งบนถนนได้
โดยมีคุณสมบัติหนึ่งอัตราเร่งปืดศูนย์หนึ่งร้อยต่ำกว่าสี่วินาที
มีความเร็วขนาดสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เป็นรถที่มีประวัติยาวนาน
นะครับก็คงจะมาจากยุโรปนะครับ
มีเอกลักษณ์ของแต่ละยานยนต์
มีการผลิตแบบใช้มีฝีมือผสมเครื่องจักร
เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมโลก
แบรนด์เช่นเฟอร์รารี่

ที่คุณมิ้นบอกนั่นน่ะสิบล้านยี่สิบล้าน

ล้าน๑๕๐ล้านนะท่านผู้ชมครับ

ยกตัวอย่างความเร็วเฉลี่ยเนี่ย
ถึงสี่ร้อยนะครับ
ขับเร่งความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ย

แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งผมอ่านไม่ออก

ท่านผู้ชมก็อย่าไปคิดมองหา
เพราะว่ามันหายากนะครับ
แต่ที่ประเด็นสำคัญเนี่ยที่ผมจะพูดเรื่องนี้
ผมขอพูดโดยผมมีเอกสารประกอบ

เอกสารก็เป็นเอกสารที่ไม่ใช่ผมไปเอามาเองนะครับ
ระดับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย

กรณีแบบนี้ผมจะยกตัวอย่างผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงภาพของรถหรูนะครับ
เราต้องเข้าใจก่อนว่ารถทุกคันเนี่ย
คุณมิ้นครับ ผลิตที่ประเทศไทยไหมครับ ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่มีรถที่ผลิตจากประเทศไทยเลยนะครับ

ผมยกตัวอย่างรถหรูมาหนึ่งคัน
มาจากที่ไหนครับ ยุโรปอะ

อิตาลีนะครับ
มาจากอิตาลี นะครับ เอาละเมื่อวิ่งเข้ามา ค่ะ

คุณมิ้นครับประเทศไทย

อิตาลีเข้ามาประเทศไทยนะครับ

ท่านผู้ชมบางท่านคงไม่รู้จักนะครับ
ที่ที่กำหนดไว้ว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า
นุมัติให้เอารถที่เข้ามาจอด
โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีอากร

เพราะว่ารถที่เอาเข้ามาในประเทศไทยนั้น
อาจจะนำไปในประเทศอื่น
อ๋อเหมือนพักไว้รอไว้ นะครับ

ก็ไม่ต้องเสียอากรไม่ต้องเสียภาษีนะครับ

ไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ ทีนี้สมมุติแล้วกันว่าถ้าจอดเฉย ค่ะ
ตามอย่างที่กรมศุลกากรมีนโยบายไว้เนี่ย
มันก็ไม่เป็นไร แต่เนื่องจากว่ามันมีคนล่ะครับ ใช่
และก็ใช้บอนฮะ บอนภาษาอังกฤษฮะภาษาไทยก็คือพันธบัตร บอน
ผมต้องเอาพันธบัตรไปวางไว้กับกรมศุลกากร
ไปวางไว้ทำไมครับก็ผมอยากจะเอารถคันนี้ออกมา
ถามว่ามีทะเบียนไหมเสียภาษีหรือยังยัง
แล้วออกไปทำไมก็ผมอยากจะออกไปโดยที่
เป็นระเบียบของกรมศูนย์ที่ให้ล่ะครับให้อะไร

พันธบัตรนี่ก็คือเงินล่ะครับบอนนี่ก็คือเงินคือพันธบัตร
เพื่อที่จะเป็นหลักประกันให้กรมศูนย์ได้เก็บไว้
เพื่ออะไรเอาไปจอดตามโชว์รูมเพื่อไปอวดไง
เพื่อจะไปขายไงเอาไปให้ไฮโซไง
เอาไปให้ไฮโซดูไฮโซเห็นโอ้โหปอเช่สีชมพู

อากรแม้แต่บาทเดียว
อันนี้คือเวลาเราจะเอาแบบทำเรื่องยื่นพันธบัตร

ต้องชี้แจงไหมคะว่าเอาออกไปทำอะไร ก็ชี้แจ
ไปตามระเบียบที่กรมศูนย์ให้กรมศูนย์ให้ออก
ว่าผมมีบอลมามาประกันไว้ไงว่าผมเอารถออกจากฟรีโซนได้

ง่ายอย่างนั้นเลย ได้เลยครับได้เลยครับ

ก็กำหนดไว้ว่านี่มันก็ต้องคุยกัน
ถูกไหมครับต้องรู้กันต้องคุยกัน
ก่อนที่ผมจะไปถึงตรงนั้นผมจะพูดตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
เห็นอะไรครับเห็นตรงนี้ครับนะครับ
ตรงนี้เป็นการร้องเรียนฮะเป็นการร้องเรียนของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ตามที่กรมศุลกากรได้มีนโยบายส่งเสริมการผลิตในเขตปลอดอากรหรือเรียกว่าฟรีโซน
โดยมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้มีการผลิตภัณฑ์และให้เกิดการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ
รับทราบมาว่าในปัจจุบันมีการใช้เขตปลอดอากรอย่างผิดวัตถุประสงค์โดยอาศัยช่องทางของกฎหมายด้วยเขตปลอดอากร
กล่าวคือมีการนำรถยนต์สำเร็จรูปหรือเกือบสำเร็จรูปจากต่างประเทศเข้ามาในเขตปลอดอากรและติดตั้งอุปกรณ์เสริมบางอย่างภายในประเทศเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยและแจ้งว่าสามารถทำเอเชียนคอนเทนต์ได้
เอาล่ะครับทีนี้ผมจะอธิบายวิธีการนี้คือวิธีการที่
นี่คือวิธีแรก นี่คือวิธีแรก
เสียโบ๊ทำอะไรครับเสียโบ๊เป็นคนนำเข้ารถจากอิตาลีรถจากเยอรมันรถจากอังกฤษ
นำเข้ามาในประเทศไทยผมผมเข้ามาเสร็จผมไม่ต้องเสียภาษีอากรใดเพราะ
ผมเข้าไปจอดในฟรีโซนแล้วผมก็อ้างว่าอันนี้ผมจะรอนำรถคัน
ออกไปจากต่างประเทศผมจะเอาไปขายในประเทศลาวประเทศเขมรนะครับ
ผมมาจอดพักไว้เฉยผมไม่ต้องเสียภาษีอากรก็เข้าไปในฟรีโซน
ฟรีโซนคือบริเวณที่ที่กรมศุลกากรอนุมัติ ผมก็ขับรถโดยการใช้บอลนะครับ ค่ะ
คุณมิ้นคุณมิ้นครับรถคันนี้คุณมิ้นสนใจไหมคุณมิ้น
สนใจโอ้ชอบมากเลยโอเคนะครับรถแบบนี้เลยแล้วนะครับราคาสามสิบห้าล้าน
คันนี้เป็นคันเดียวออปชั่นครบครับเอามาจากประเทศอิตาลี
ซื้อเลย โอเคซื้อเลยนะครับอ้าวผมเอากลับไป
เอากลับไปที่ฟรีโซน อ่า นะครับ ถูกต้องครับ
ปั๊มทะเบียนปลอมสวมทะเบียนปลอมผมเอามาขายให้คุณมิ้น
ทะเบียนปลอมเหรอคะ ต้องปลอมสิครับทำไมปลอมเนี่ย
จะทำได้ยังไงผมออกมาแล้วไง อ้าวแต่ถ้าสมมุติว่าทำ

ไปสิครับยึดบอลผมไป

ห้าแสนก็เอารถหรูออกมาจากฟรีโซนได้แล้วเหรอคะ?

ออกมากันเป็นร้อยคันเคยมีเรื่องนี้ไปแล้วและก็มีคนเดือดร้อน
และเรื่องก็เงียบหายไปครับท่านผู้ชมครับ
ยกตัวอย่างให้อีกชัดเจนให้อีกอันหนึ่งครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมจะต้อง
พูดแล้วเวลามันไม่เพียงพอนะครับ
ผมบอกแล้วว่าประเด็นของรถหรูเนี่ย
มันจะต้องคุยกันค่อนข้างจะยาวพอสมควร
นะครับในอดีตคุณมิ้นคงเคยเห็นนะฮะ
รถประเภทนี้นำมาจากประเทศเยอรมนี

เยอรมนีจะดังอะไรครับ
รถโฟล์คครับ โฟล์คสวาเกนฮะ โฟล์คสวาเกน

รถโฟลกคันนี้ถ้าคุณมิ้นเคยเห็น
นักการเมืองข้าราชการใหญ่
เมื่อสักสิบปีก่อนเนี่ยชอบใช้กันมากครับ
รถโฟลกเป็นรถตู้ โฟล์กตู้
โฟลกตู้นะฮะจะจำได้นะรถคันนี้นำเข้าจาก

ไม่มีไม่มีนะครับไม่เคยมี
ค่ะ แต่การอ้างว่า

ต้องใช้วัตถุดิบในประเทศเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืมอ๋อ

ถ้าใช้วัตถุดิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเก็บภาษีในอัตรา
ภาษีอากรศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะว่าใช้สนับสนุนผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยภายในประเทศ
ต้องสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะหรือมากกว่าจะน้อยกว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เอาล่ะครับมันก็มีการทำเรื่อง เอารถมาจากเยอรมันนะครับสิบเอ็ดที่นั่ง
รถคันนี้สิบเอ็ดที่นั่งแต่เมื่อเอาเข้ามาแล้วจริงเนี่ยมีแค่สองที่นั่ง

เอามามีสองที่นั่งนะแต่ระบุไว้มีสิบเอ็ดที่นั่ง
แล้วผมก็อ้างว่าผมสามารถทำเอเซียนคอนเทนต์ได้
ผมเสียภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์ฮะเสร็จแล้วผมก็เอาไปขาย
คันหนึ่งสามล้านสามล้านสอง สามล้านห้าในยุคสมัยก่อน
ร่ำรวยมหาศาลประเทศชาติไม่ได้เก็บภาษีอากรเลย
แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว นี่คือหลักฐานครับ
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณมิ้นครับ
มีการร้องเรียนไปที่กรมศุลกากรนะครับ
ร่วมกับเรื่องการประกอบทุจริตภาษีอากร
โดยบริษัทได้นำรถยนต์สำเร็จรูปกว่า ห้าพัน คัน
จากประเทศเยอรมนีมาที่ท่าเรือแหลมชะบัง
เข้าไปเขตปลอดภาษีอากรก็คือเขตฟรีโซนที่ผมบอกนี่แหละครับ
ในบริเวณลาดกระบังนะครับ
จากนั้นนะครับได้ยื่นเอกสารสำแดงเป็นเท็จว่า
ผลิตอยู่ในเขตปลอดอากรก็คือพูดง่ายว่าเอา

และก็อ้างว่าใช้อุปกรณ์ภายในประเทศ
คือเอาเบาะใส่เอาแอร์ใส่แล้วก็อ้างว่า
ผลิตได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะเข้าเอเซียนคอนเทนต์
พอเซี่ยวเอเซียนคอนเทนต์ ก็ อ้างว่า
วัตถุดิบในประเทศไทยเพื่อสวมแหล่งกำเนิดประเทศไทย
เสียภาษีขาเข้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ฮะ
คือการทุจริตดังกล่าวเนี่ยเริ่มต้นมานะครับ
โดยการนำเข้านะครับและเอามาจอดที่ฟรีโซน
และก็อ้างว่าใช้วัตถุดิบในประเทศได้ สี่สิบ
ต้นทุนวัตถุดิบนะฮะต้นทุนวัตถุดิบตรงนี้แหละครับ
ที่กรมศุลกากรนะกระทรวงก็ต้นทุนนะครับ
ต้นทุนของวัตถุดิบนะครับหารด้วยราคา ลดล่ะครับ
คูณด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีนะครับมากกว่า

ดังนั้นรถคันนี้ก็อ้างว่าได้มาใช้วัตถุดิบในประเทศไทยประกอบ
จนได้นโยบายได้ตามระเบียบที่กรมศุลกากร
กระทรวงการคลังได้ตั้งไว้เรื่องการลดอัตราภาษีอากร
อันนี้คือตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า
ช่องทางในการทำมาหากินเรื่องรถหรูเนี่ย มีหลายช่องทาง
นำเข้าจากประเทศเยอรมนีรถโฟลกไม่ได้ผลิตในประเทศไทย
เมื่อนำเข้าก็ใช้ช่องว่างของกฎหมาย
เพื่อให้ได้เข้าเกณฑ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์

ร้องเรียนมานะครับโดยมีการนำรถยนต์สำเร็จรูปหรือเกือบสำเร็จรูป
เห็นไหมจากต่างประเทศเข้ามาในเขตปลอดอาศีอากรหรือฟรีโซน
ติดตั้งอุปกรณ์เสริมยานยนต์ภายในประเทศเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อย
และแจ้งว่าสามารถทำเอเซียนคอนเทนต์ได้ร้อยละ
ทางกลุ่มกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าหากข่าวเป็นจริง พฤติกรรมดังกล่าวมีผลกระทบต่อใครครับ
อุตสาหกรรมผลิตยานยนต์ภายในประเทศ กลุ่มจึงขอให้กรมศุลกากรตรวจสอบครับ
คุณมิ้นครับคนมีสตางค์คนมีเงินเนี่ยไปซื้อก็ไม่ผิดถูกไหมครับ
ผมมีเงินสามสิบสี่สิบล้านผมอยากจะไปละลายกับรถหรูเนี่ยใครจะมาว่าอะไรผมไม่ผิดฮะ

ครับแต่ปัญหาว่าเดี๋ยวนี้หาซื้อรถหรูไม่ได้แล้วครับมันหายไปโดยไร้ร่องรอยครับ
มันแปลกมากเลยครับทุกวันนี้ถ้าผมมีเงินสามสิบล้านสี่สิบล้านผมจะไปซื้อรถหรูเนี่ย
ซื้อไม่ได้ครับเพราะมันหายไปจากตลาดแล้วครับ

ไม่มีคนเฝ้าเหรอคะคือเอารถไปจอดช่างจะเข้าไปแต่งเสริมเติมอะไร

พักกันครู่หนึ่งคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยเหมือนมิ้นท์นะคะว่า
แล้วตรงนั้นมันทำอะไรก็ได้มันฟรีขนาดนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบจากคุณชูวิทย์กันค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ทรานสิตเครื่องคือเอารถมาจอดรอไว้เพื่อจะส่งต่อไปขายต่างประเทศหรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่

ท่านผู้ชมครับคุณมิ้นพูดถูกครับ
มีความหมายเหมือนท่านเดินทางเป็น

ก็พูดง่ายว่าจอดรออยู่ที่สนามบิน

ผมกำลังจะไปประเทศสิงคโปร์ขอพักไว้ที่ประเทศไทย
โดยที่ไม่ได้เข้ามาประเทศไทยดังนั้นผมก็ไม่ต้องเสียภาษีถูกไหมครับ

ผมก็รอขึ้นเครื่องเพื่อจะต่อเครื่องไปประเทศสิงคโปร์

รถคันนี้เมื่อนำมาจากประเทศอิตาลีเยอรมันอังกฤษ
เมื่อเข้ามาจอดในประเทศไทยก็เข้าไปอยู่ในฟรีโซน
ฟรีโซนผมก็ไม่ต้องเสียภาษีนี่ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้เอามาขับในประเทศไทย ถูกไหมครับ อืม
แต่เมื่อเข้าไปในเขตฟรีโซนแล้วชั้นไหนมันถึงขับรถออกมาได้

ระเบียบของกรมศุลกากรก็ตั้งไว้ว่า
จะต้องใช้บอนหรือพันธบัตรค้ำประกันในการนำรถออกมา

เอานำรถออกมาเขาบอกว่าให้เอาบอนไปค้ำประกันไว้
การใช้บอลค้ำประกันไว้จะใช้ในราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
เพราะถ้าลดราคา ยี่สิบสามสิบ ล้านยัง ไม่เสียภาษี นั่น น่ะสิ

ทำไมถึงขับมาจอดที่โชว์รูมได้
ทำไมถึงมาจอดหาไฮโซแล้วก็ไปซื้อขายกันได้
แล้วทำไมรถที่ออกมาจากฟรีโซนซึ่งไม่ได้กลับไปอีกเลย
ตรงนี้คือคำถามนะครับซึ่งคนอย่างชูวิทย์เนี่ยถามว่าจะรู้ไหม
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ท่านผู้ชมว่าไอ้ปัญหาของฟรีโซนเนี่ยมันเยอะมากครับ
ไม่ต้องไปดูโชว์รูมไม่ต้องไปดูพารากอนไปดูเหมือนกัน
แต่บอกได้ว่ามันมาจากฟรีโซน
อ่า ฟรีโซนคือเขตปลอดอากรหมายถึงเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้
สำหรับการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชกรรมและกิจการอื่น
เพื่อเป็นประโยชน์แก่เศรษฐกิจในประเทศ
โดยของที่นำไปในเขตดังกล่าวได้รับสิทธิประโยชน์ทางอากร
ตามที่กฎหมายบรรยัติไว้ เห็นไหมครับ
ผมอ้างว่าคุณมิ้นครับผมเอารถเข้าไปในฟรีโซน
เพราะว่าผมเนี่ยจะเอาของที่ในประเทศเนี่ยไปใช้
ก็มีคนอ้างมาก่อนแล้วนะครับจำไม่ได้นะครับรถโฟลกนะครับ
เอาเข้าไปในเขตฟรีโซนแล้วผมก็มีสองที่นั่ง
แต่ตอนมาบอกมีสิบเอ็ดที่นั่งแต่จริงมีสองที่นั่ง
พอสองที่นั่งผมก็บอกว่าผมใช้อุปกรณ์ต่างในประเทศไทยเนี่ย
ต่อเติมเข้าไปใส่เบาะใส่แอร์เข้าไป
แล้วก็ได้ เอเซียนคอนเทนต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไงใช้ของภายในประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตรงตามที่กระทรวงการกลางกรมศุลกากรตั้งไว้ว่า
เพื่อใช้ประกอบอุตสาหกรรมสิทธิประโยชน์อะไร
ยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับของที่นำมาในราชนาจักร
เพื่อเป็นประโยชน์กับอากรดังต่อไปนี้
เป็นของเครื่องจากอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้
ที่ใช้ในประเทศนะครับ
เศรษฐกิจในประเทศก็เจริญรุ่งเรืองสิครับ
เพราะว่าผมซื้อของในประเทศเอามาใช้
แต่จริงแล้วปรากฏว่าไม่ได้ใช้เลยครับ
โดยที่สภาอุตสาหกรรมก็อุตส่าห์ส่งจดหมายนะครับ
ไปเตือนนะครับบอกว่า
มีการนำรถยนต์สำเร็จรูปนะครับ

ติดตั้งอุปกรณ์ภายในเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อย
และแจ้งว่าทำเอเซียนคอนเทนต์ได้ร้อยละสี่สิบ
คือเขากำหนดว่าถ้าทำได้ร้อยละสี่สิบ

เพราะว่าอะไรเพราะซื้อของในประเทศไทย สี่สิบ

เอเซียนคอนเทนต์หรือที่เรียกว่าอาฟต้านะครับ
เพื่อจำหน่ายในประเทศ
อย่างนี้เนี่ยคุณมิ้นผมถามนิดนึงครับ

มันจะมายังไงคือสิ่งที่มิ้นสงสัยคือหนึ่ง
แล้วแจ้งเอาเข้ามาเนี่ยบอก สิบเอ็ด ที่นั่ง
แล้วบอกว่าเอาของไทยไปประกอบไปประกอบที่ไหน

ตอนนี้มาเอาเข้ามาจริงมีสองที่นั่ง

แต่สองที่นั่งเอาไปประกอบเพื่อให้ได้เจ็ดที่นั่ง
ติดวิทยุติดแอร์ติดเบาะนะครับ
แล้วเอามาขับออกมาถามว่าเสียภาษีหรือไม่

หยุดมาตั้งแต่ปีห้าสองครับคุณมิ้น
ว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงไม่เดิน
มีอิทธิพลใหญ่แค่ไหนครับประเทศไม่ได้รับภาษีอากร
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฮะอากรศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะว่าอ้างว่าได้
Asian content สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช้วัตถุดิบในประเทศ
แม้แต่สภาอุตสาหกรรมหรือแม้แต่การร้องเรียนต่างเนี่ย
ส่งมาคุณมิ้นครับคุณมิ้นมั่นใจเหรอครับ
เอาละเรื่องนี้ก็คงเป็นข่าวมาเมื่อหลายวันก่อน
แต่เนื่องจากมี วาระเปรี้ยวแห่งชาตินะครับ
มากรบข่าวนี้ไปครับท่านผู้ชมครับ
แต่ขอให้สิทธิ์ใช้โดยสุจริต
เพราะคดีดังกล่าวมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ

คดีที่เป็นสนใจของที่สาธารณะจึงขอชี้แจงดังนี้
ทรัพย์สินคือรถยนต์ไว้เป็นของกลางในคดีพิเศษได้
เพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดี
จนกว่าจะยึดไว้จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
เมื่อเสร็จคดีแล้วจะคืนให้ผู้ต้องหา
หรือให้แก่ผู้อื่นที่มีสิทธิ์เรียกร้องได้

ไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นการกระทำโดยจงใจประมาทเลินเล่อ

ส่งผลกระทบต่อองค์กรอาชญากรรมองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
นักการเมืองที่มีตำแหน่งและถืออำนาจรัฐ
มีขีดความสามารถทางด้านการเงินสูง

เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผู้ต้องหาใช้อำนาจศาล
เข้าตรวจสอบหลักฐานทำลายความน่าเชื่อถือ

และก็มีคนที่ใช้โดยสุจริตบ้างไม่สุจริตบ้าง

ซึ่งทำกิจการรถหรูนำเข้ามา
ถามว่ายึดที่ไหนครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ

เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่าคนที่จะซื้อรถเนี่ย
ไปซื้อที่พารากอนนะครับ
ถ้าซื้อที่พารากอนแล้วมันจะเป็นของเจ๊

ประเทศไทยนี้มันจะไปไว้ใจอะไรได้ล่ะครับ
ผมมีเงินสามสี่สิบล้านผมกำเงินไปซื้อที่ปารากอน
ยังเป็นรถเก๊รถอะไรมีปัญหา
ถามว่าใช่ที่มันฟรีโซนไหม

เรื่องของรถโฟลกที่เก็บอากรได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฮะ
โดยหลักการแล้วนำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีเก้าแสนบาท
และอ้างว่ามาผลิตในประเทศไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ

เขาให้เพราะถ้าทำจริงเป็นประโยชน์กับประเทศไทย

ก็เกิดมีการจ้างงานนะครับ
แต่ปรากฏว่ามันใส่เบาะไปมันจะสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงครับ
เมื่ออ้างตัวนี้ก็เข้าเอเซียนคอนเทนต์ไม่ต้องเสียภาษี

เสร็จแล้วเอาไปขายคันหนึ่งสามล้านสามล้านสอง
หารลบด้วยเก้าแสนล้านหนึ่งเนี่ย

ได้เงินกำไรเท่าไหร่ครับเสียภาษีไหม

คือเท่าที่ฟังคุณชูวิทย์อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ

หรือว่าแม้แต่ผู้ประกอบการรถหรูมันกลายเป็นเรื่องรองไปเลย
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มจากตรงนี้
เริ่มจากขั้นตอนที่มันเข้ามาในประเทศ
มันเป็นกระบวนการที่ใช้ช่องโหวของกฎหมายครับ
มาเป็นประโยชน์ในการหลบเลี่ยงอากร
โดยอ้างว่าใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศสี่
ผมถามคุณมินครับเรื่องอย่างนี้

ซื้อของจากในประเทศมาประกอบจริง
แล้วเข้าไปในฟรีโซนแล้วออกมาได้ยังไง

คุณมินครับฟรีโซนคนดูแลมี

ผมทำตามระเบียบของกรมศูนย์ผมจ่ายบอล

ก่อนที่จะเอามันออกมาได้ไม่ใช่เหรอคะ?

นะครับมันมีคนแทร่หยวนนะครับ
มันไม่ได้แทร่ตั้งมันหยวนน่ะหยวนน่ะ

เรื่องมันเคยออกมาจากรถฟรีโซนร้อยกว่าคัน

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่กรมศูนย์เนี่ยผมบอกให้เลยครับ

แต่เรื่องผมเนี่ยยังไม่จบครับคุณมินครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องรถหรูเนี่ย พูดผมบอกแล้วพูดวันเดียวมันไม่จบครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องตามกันต่อ นี่คือส่วนหนึ่งที่คุณชูวิทย์เอามาอธิบาย ครับ
แล้วก็ชำแหละถึงวิธีการกลงในการนำเข้ารถหรูที่จะทำอย่างไร
ปลอดภาษีเลี่ยงภาษีคือฟังดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย
มันวนกลับมาที่เจ้าหน้าที่รัฐ มันวนกลับมาที่ส่วนที่ควบคุมดูแลกฎหมาย
ส่วนที่จะเป็นคนมีอำนาจในการอนุมัติในการอนุญาตทั้งหมด
เป็นคำถามที่ทวงถามกลับไปว่าแล้วแบบนี้มันต้องไปจัดการที่ไหนก่อนกันแน่
ลำดับความสำคัญมันอยู่ตรงไหนกันแน่
วันนี้มิ้นเชื่อว่าคนไทยได้ตาสว่างกันนะคะสำหรับกรณีที่เราได้ฟัง
แล้วก็ได้เห็นบนกระดานตรงนั้นว่าวิธีการนำเข้าเนี่ยมันมีแบบไหน
เรื่องนี้อย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่ามันไม่จบง่าย

วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า